คุณผู้ชมพี่ต้นพี่ปุ้ยต้องจำได้แน่
วันนั้นที่มีผู้ชายบุกเข้าไปในบริเวณบ้าน
แล้วก็สถานที่ก่อสร้างพญานาค
แล้วก็ตะโกนบอกว่าจุดจุดมึงจุด

เป็นเรื่องแล้วครับแม่น้ำหนึ่งไม่ยอมนะไปกับทนายนิด้า
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
กับทนายนิด้าเนี่ยนำหลักฐานไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สพด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาครับ
คือทั้งด่าทั้งขู่ในความผิดอาญานะครับฐานข่มขืนใจ
หมินประมาทโดยการโฆษณาทำให้ตกใจกลัว
ทำให้ได้รับความอับอายและข้อหาบุกรุกด้วย
ของวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมด้วยถ้อยคำลักษณะคมคู่
ไม่ยอมจุดทูปปู่แต่เขียนเลขแทน
ซึ่งตรงกับเลขของเขา คุณผู้ชมงงป่ะ
คือผู้ชายคนนี้เขาก็จุดทูปให้เลขเหมือนกัน

เลขไปตรงกับแม่น้ำหนึ่งมันก็อั้นนะดิ

พออั้นมานี่ก็โกรธนะดินะฮะ
ทำให้คนเข้าใจ ทั่วไปว่านะเนี่ยเธอเธอเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
และมีการใช้ถ้อยคำด่าทอทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะ

ต่อมาครับเย็นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ผู้ชายคนนี้ก็บุกไปที่ลานก่อสร้างพญานาค
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กอีกจำได้ไหมลักษณะข่มขู่คุกคาม
มีถ้อยคำหยาบคายเต็มเลยแดกดันด้วย
ขู่จะทุบพญานาคอีกถ้ามีการจุดทูปนะ
เป็นการข่มขืนใจนะฮะ
แต่การจะทุบทำลายรูปปั้นพญานาคเนี่ย
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าอ้าวก็มันเป็นทรัพย์สินฉันน่ะ
แล้วจะมาพูดแบบนี้ฉันก็กลัวดิ
จะมาทำร้ายถึงชีวิตฉันหรือเปล่า
แล้วก็มาทำลายทรัพย์สินฉันหรือเปล่าด้วย
ชายคนนี้ยังด่าทอหยาบคายนะครับ
แม่น้ำหนึ่งบอกอับอายถูกดูหมินเกลียดชัง
ก็ขอให้ตำรวจจับกลุ่มไปดำเนินคดี
ให้ทุกคดีจนถึงที่สุดเลยนะ
และเมื่อเสร็จสิ้นการแจ้งความแม่น้ำหนึ่งก็
เดินทางกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โอ้ตอนนั้นนักข่าวโอ้ อุตส่าห์มารอ
เสียดายมารอไม่ต้องเสียดายครับ

เธอโพสต์ที่เฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
เป็นรูปตัวเองยืนกับทนายนิด้าที่หน้าโรงพัก
และมีข้อความสั้นนะครับ
เรื่องคดีเหรอไม่ใช่
วันนี้ติดธุระพรุ่งนี้เจอกันนะคะ

อุ้ยก่อนหน้านี้บอกไปแล้วเหรอ?

พรุ่งนี้เจอกันนะคะตัวสุดท้าย

แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย

ส่วนพ่อน้ำสอง

ทำไมต้องใช้ทรงผมทรงนี้ด้วยพี่มนต์
มันโควิดร้านมันปิด

นี่แหละครับมนจิตคำสร้อยหรือว่าพ่อน้ำสอง

งวดหนึ่งสิงหาคมก็ตามที่เห็นเลย
ใกล้วันจะไปหาซื้อเลขหลากหลาย

นั่นน่ะนะฮะขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่นะครับ

แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการดูแล้วกัน

ทั้งแม่น้ำหนึ่งแล้วก็แม่น้ำสอง

ไม่ได้โฟกัสไปที่แผงสลากเลย
ผมโฟกัสทรงผมของพี่มนต์สิทธิ์

เอาไหมล่ะเพื่อเรตติ้งของรายการ